ต้นที่ทีมชาติไทยก่อน ตอนนี้ต้องแบบปรบมือดังๆเฮกันลั่น เพราะว่าขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียนแล้วสุดยอด ก็ อ่า
ก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยสามสิบสามของโลก
แล้วก็แซงฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียน
แต่ว่าถ้านับในเอเชียตอนนี้อยู่ที่อันดับที่สิบแปด
ครับ ในท็อป ยี่สิบ แต่ก่อนเนี่ยเคยอยู่ในท็อป สิบ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวแล้วกันที่เดินตามความฝันที่ซิโก้เคยบอกว่าอยากให้กลับไปอยู่ในท็อปร้อย
คือมันจะมีแมทต่อแมทกับคิดแบบเป็นรอบปี
คือเขาจะคิดทุกรอบสี่ปีดังนั้นเนี่ยปีนี้ผลงานดีมาก
ปีก่อนนิดนึงถือว่าดีนิดนึงกับอาเซียนครับ
แต่ว่ามันยังไม่พออีกสองปีก่อนอันนี้มันเละเทะมากอันนี้พูดกันตรง
แต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาในขณะนี้ที่จะก้าวไปโดยเร็วขนาดนั้นนะครับ

ก็จะได้เห็นนักฟุตบอลไทยก้าวขึ้นไปในระดับที่แบบแฟนบอลรอคอย

ยังไงก็ต้องจำเป็นที่จะต้องอุ่นเครื่อง
เพื่อคะแนนสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย

อย่าไปมองข้ามเห็นเขาบอกในวิกิพีเดียมีลงว่าจะต้องอุ่นเครื่องกับทางคาซักสถาน

ก็ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นทางที่ดีเนี่ยอยากให้อุ่นกับในยุโรปผม ผมเชียร์จะเป็นที่ไหนก็ได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นการเ ปลี่ยนอารมณ์บ้าง ใช่ อ่ามันได้ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ครับเอาเรื่องราวของการ Play Off อ่า เอ ซี แอล หรือว่า เอ เอฟ ซี Champions League กันบ้างนะครับหลังจากที่ในช่วงกลางสัปดาห์ก็อืม คะแนนเยอะใช่ไหม เหมือนเราเล่นกับแคเมรูนอย่างเงี้ย นะคะแนนเยอะนะฮะ แบบนั้นอะครับ ค่ะ
มีข้อสงสัยว่าเราจะได้โคต้าเป็นหนึ่งบวกสามไหม
ก็ตอบไปแล้วว่ามันคือหนึ่งบวกสองนะครับ

แต่ว่าเขาก็น่าจะเฉลี่ยให้กับชาติอื่นบ้าง

ดังนั้นทีมอันดับสามจะได้สิทธิ์นะครับในลีก
ก็เป็นการเข้าชิงของบุรีรำกับทางเมืองทอง
ซึ่งกำหนดของเมืองทองเนี่ยเขามีงานออกเรียบร้อยแล้ว

อ่านะครับ ใครนึกไม่ออกก็ อันนี้ เป็นรอบคัดเลือกรอบที่สอง
แล้วเมื่อปีที่แล้วก็เจอบางกอกกลาสนะครับ
แล้วก็แพ้มาศูนย์ประตูต่อสาม นะครับแต่นี่คือมหาอำนาจฟุตบอลของมาเลเซีย ถูกต้อง

ทีมนี้แหละที่มีข่าวว่าจะให้ค่าเหนื่อยเมซี่เจ
นั่นแหละระดับล้านหนึ่งนะฮะล้านอัพขึ้นไปยะคูดารุนทาซิม ถูกต้อง
อันนี้คือเรื่องราวของฟุตบอลในลีกแล้วก็ทีมชาตินำมาฝากกันนะครับ
เดี๋ยวต่อยอดกันเรื่องของลีกกันต่อกับโปรแกรมการแข่งขันที่เข้มข้นมาก
ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกในช่วงโค้งสุดท้ายในช่วงเซียนบอลหัวเขียวครับ
โค้งสุดท้ายจริงนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกค่ะ
แข่งมาแล้วทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดตอนนี้ได้แชมป์แล้วรองแชมป์ได้แล้วนะคะ
ไปดูตารางการไปดูตารางคะแนนกันก่อนค่ะแชมป์แน่นอนบุรีรัมยูเนเต็ดนะคะ

ส่วนทีมที่ยังคงต้องดิ้นรนในการตกชั้นนะคะ
พิชชี่ไล่เรียงตั้งแต่ราชนาวี ราชนาวี บีซีเทโร
การท่าเรือสระบุรีแล้วก็ชัยนาธอนบิล
ก็ดูว่าที่เหลืออยู่นี้จะเป็นอีกสองทีมทีมใดที่ตกชั้นไปค่ะ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะคะจะแข่งขันกันในวันอาทิตย์
คู่แข่งขันพร้อมกันหมดในเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ
เกมนี้น่าสนใจว่าเทโรจะเก็บชัยชนะได้ไหม

ศรีสะเกดพบกับราชบุรีมิตรผล
แล้วก็ยังมีชนบุรีพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะคะ
ต้องถามพี่บีเกี่ยวกับการแย่งชิงอันดับที่สามตอนนี้เข้มข้นมาก

มีการเจอกันด้วยของสองทีมที่แย่งชิงกันอยู่

ปกติเนี่ยที่สุพรรณบุรีเนี่ยมันยากอยู่แล้วที่ใครจะไปเก็บชัยชนะ
นะครับอาจจะมีต้องโทรไปปรึกษาราชนาวีนะ
ครับ เออทำยังไง สำหรับบี จี ว่าทำ อย่างไรถึงไม่เอา สามแต้มได้นะครับ

บางกอกกลาสจำเป็นจะต้องภายใต้การคุมทีมของอนุรักษ์ศรีเกิดเนี่ย
จะต้องเล่นให้ละเอียดเล่นให้ดี
อย่างน้อยให้ใกล้เคียงกับเกมที่แพ้บุรีรัมย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ถ้าใครได้นั่งดูบางกอกกล๊าสเล่นดีนะครับ
เขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน นะครับ ใช่
ถ้าเล่นได้อย่างนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้สักหนึ่งแต้ม
แต่โอกาสจะไปชนะสุพรรณบุรีในชั่วโมงนี้
ผมว่ายากนะครับเพราะว่าสุพรรณเนี่ย
ตอนนี้นักเตะหลายๆคนนะครับ

ขนาดปฐุมชูทองยังยิงต่อเนื่องเลยนะฮะ
เซอร์จิโอฟานไดจักรพันธ์พรใสพร้อมลงสนามค่ะ
ผมว่าเกมนี้น่าจะจบลงด้วยกันเสมอกัน
นะครับแล้วมันก็อาจจะทำให้โอกาสของบางกอกกลาสน้อยลงไป

สุดท้ายแล้วผมคาดเดาว่า
อันดับสามจะเป็นการแย่งชิงกันระหว่าง
ในในเกมสองนัดสุดท้ายระหว่างครับ
ฉลามชนชลบุรี เอฟ ซี นะครับ

รวมถึงอีกทีมหนึ่งก็คือสุพรรณบุรี ครับ

ถ้าชนะไม่ได้อาจจะต้องเลิกเลย

กลับมาแจ้งเกิดเพราะเป็นแมตช์หกแต้มครับ
นี้นะฮะ อีกหนึ่งเกม
ถ้าเก็บชัยชนะได้ก็น่าจะได้หายใจสบายมากขึ้นแหละ

โปรแกรมต้องบอกว่าใครไปดูโปรแกรมสามนัดสุดท้ายเทโร
แล้วก็คำนวณบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นเกมนี้เทโรจะต้องเล่นให้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้
ใช้ตัวดาวรุ่งเพราะว่าเขาต้องเตรียมตัวให้สมบูรณ์ที่สุด

มันไม่มีอะไรที่จะ เป็นแรงจูงใจ
ว่าจะต้องเต็มที่ทุ่มไปแล้วเจ็บ
มันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มกับการที่จะไปชิงบอลถ้วยถูกไหมครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงคาดเดาว่าอย่างน้อยเทโรจะไม่แพ้
หรือบางทีมองไปถึงชัยชนะ
ถ้านักเตะเอาหัวใจของตัวเองเล่นกับเกมนัดนี้
เหมือนแมตช์ชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย
ในทุกทั้งสามเกมที่จะเล่นหลังจากนี้ไป

ถ้าต่ำกว่านี้เทโลตกชั้นแน่นอน อ่า

ถ้ามองทีมตกชั้นตอนนี้ทีโอทีไปแล้วหนึ่ง

ราชนาวีเนี่ยนะฮะแต้มน้อย
แต่ราชนาวีมี สาม เกมที่ดีและแจ่มใสมากกว่า

ราชนาวีจะไปเล่น

ในบ้านตัวเอง ก็เป็นทีมกองทัพด้วยกัน ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นราชนาวีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรอดได้
มองไปที่โปรแกรมที่หนักคือสระบุรีครับ
สระบุรีเวลานี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ก็จริง
แต่ว่าโปรแกรมเนี่ยต้องไปเล่นกับบุรีรัมย์นัดฉลองแชมป์ นะฮะ อ้อ
และนัดสุดท้ายเนี่ยสระบุรีจะต้องไปเยือน
ชลบุรีที่จะต้องลุ้นอันดับที่สามครับ
ทีมที่จะตกชั้นนะฮะอาจจะ มันไม่เข้าหูของแฟนฟุตบอล ที่อยู่ท้ายตารางสักเท่าไหร่ครับ
และอีกหนึ่งทีมจะเป็นการวัดกันระหว่างราชนาวีกับสระบุรี
ในการตกชั้นท่าเรือน่าจะรอดได้
อันนี้เหตุและผลของพี่บีเนี่ยก็มองจากโปรแกรมเป็นหลักด้วย

ก็จะเห็นชัดเจนว่าโปรแกรมมันหนักจริงมันไม่เท่าเทียมกัน
นะครับช่วง ท้ายเนี่ยต้องไปดูโปรแกรมด้วยแล้ว ก็ดูความน่าจะเป็นด้วยของ ทีมอื่นๆเขาด้วย ค่ะ
ครับ อะ นะฮะ อืม ก็ราชนาวีเนี่ยวันวันพรุ่งนี้เอาง่าย
เรียบร้อย เหมือนกันนะฮะ ครับอ่า
ก็ยังไงเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเป็นเกมของที่บางทีมเนี่ย

และเป็นหนึ่งทีมที่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเล่นในหัวใจที่พี่บีบอกเนี่ย

เพราะว่าทีมเนี่ยคือเขามีเงินถุงเงินถังอยู่แล้ว

ยังไงมันก็สามารถที่จะสร้างทีมกลับมาได้
ในเวลา รวดเร็ว คือถ้าในใจเนี่ยคิดว่าจะต้องแยกย้าย

ก็ทิ้งทวนให้กับสโมสรอู่ข้าวอู่น้ำ ครับ

ทำให้คุ้มแล้วมองไปที่อัฒจันทร์
แฟนฟุตบอล นะครับที่ตีตั๋วเข้ามา อืม
เขาก็ยังยืนหนุนหลังพวกคุณอยู่

แล้วก็อันดับสามที่กำลังเข้มข้นเลยครับ

เราไปตามความมันของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ